โดยเฉพาะมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วเพื่อไทยเนี่ยจะช่วยก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลสุดตัวขนาดไหน
จริงใจกันขนาดไหนวันนี้นักข่าวไปเจอนายแพทย์ชลนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
พร้อมกับเลขาธิการพักก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ตุลาธน นี่ทั้งสองท่านนะฮะ
ไปร่วมงานรำลึกครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีสืบสานวีรชนพฤษภาประชาธรรม
นั่งใกล้ๆกันเลยนะฮะระหว่างเข้าร่วมงานนะครับที่สวนสันติพรอนุสรณ์สถานพฤกษาพฤษภาประชาธรรม
ถนนราชดำเนินกรุงเทพนะครับ มีอยู่บางจังหวะนะฮะนี่เห็นไหมฮะคุณหมอชลน่านนี่โอบไหล่ตบบ่า
ระหว่างพูดคุยกับคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ ก็แสดงถึงความ
แนบแน่นความสนิทสนมระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับกำลังคุยหารือกันอยู่นะครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าเออถ้าสองพักนี้เหนียวแน่นเนี่ย ก็น่าจะไปได้แบบยาวๆไม่มีปัญหา
ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น จากนั้นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ให้สัมภาษณ์นะครับนี่คุณหญิงสุดารัตน์ก็มาร่วมงานด้วยนะครับ นายแพทย์ชลน่านบอกว่า
ผลการเลือกตั้งในปีนี้บ่งบอกว่าประเทศไทยขยับเข้าใกล้ความเป็นประชาธิปไตย
อย่างแท้จริง การเข้าร่วม รัฐบาลตอนนี้พรรคเพื่อ ไทย ไม่ได้มี เงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น ปีปีที่แล้วนี่เขาจัดใหญ่เลย ก็จัดปี นี้ก็จัด แต่ ต่อมาก็จัด ปีที่สาม
และรอดูข้อเสนอของพรรคก้าวไกล ที่เป็นแกนนำในการ จัดตั้งรัฐบาล เจตจำนงวัตถุประสงค์ของงาน ก็ ต้องการที่จะแส
สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ สวที่เป็นตัวแปรในการโหวตเลือกนายก
ทางเพื่อไทยเห็นอย่างไร คุณหมอชลน่านบอ กว่า ถ้าจะไปเหมารวม ว่า แล้วก็ ดีใจในสิ่งที่เขาพยายามเริ่มทำ เรื่อ
จะเป็นสวทั้งหมดที่จะไม่โหวตให้ตามฉันธามติของประชาชนคงไม่ได้
เพราะความเห็นของบุคคลก็ล้วนแต่หลากหลายแต่สิ่งสำคัญและที่เห็นด้วยก็คือ
สิ่งที่คุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลแถลงว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันธามติ
และอานัทจากประชาชนที่มอบหมายให้พักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย
จำนวนสามร้อยกว่าเสียงซึ่งขณะนี้มีอยู่สามร้อยสิบเสียงถือเป็นเสียงข้างมาก
ของสภาผู้แทนเพราะฉะนั้น การ โหวตเลือกนายก ควรเป็นไปตามหลักการปีที่แล้วนี่เขา จัดใหญ่เลย ครบรอบสามสิบปี
ส่วนกรณีหากพักก้าวไกล รวบรวมเสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
จะช่วยก้าวไกลในการไปขอคะแนนเสียงไหม หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกแนวทางหนึ่งหากได้สวไม่พอ
แต่ข้อเท็จจริงจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้นคงต้องรอดูต่อไปในอนาคต
แต่ขอยืนยันว่าในส่วนของพักเพื่อไทยเมื่อตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกันแล้ว
ก็ต้องช่วยกันทำงานให้ดีที่สุด คุณหมอชลน่านเปรียบเหมือนกับงานแต่งงานนะฮะ
ต้องทำให้งานแต่งงานในครั้งนี้สำริดผลไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเจรจากับสสสว
ให้มาโหวตเลือกนายกของฝั่งรัฐบาลที่จับมือกันได้
หลักการโดยทั่วไปเนี่ย ของฟรีไม่มีในโลกโดยเฉพาะระบบการเมือง
ถ้าเขาจะโหวตให้ก็ต้องมีเงื่อนไขที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้
แต่ขอยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ปล่อยมือจากพรรคก้าวไกลไปจับมือกับพรรคอื่นๆในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน
ต้องตอบว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะผมยืนยันตรงนี้นะ
โดยเฉพาะ สถานการณ์การเมืองที่ไม่ปกติอย่างนี้ แล้วคนออกมา ลงคะแนนกันอย่างท่วมท้นอย่างนี้เนี่ย
สถานการณ์อย่างนี้มันไม่เหมาะเรายอมรับ ฉันทามติยอมรับอำนาจพี่น้องประชาชน
เราเลยไม่มีเงื่อนไขใดๆแม้เราเป็นเจ้าสาวที่สวยนะ
แต่เราไม่เคยกำหนดว่าคุณจะต้องเอา สินสอดทองมั่นมาอย่างนั้นอย่างนี้
เราไม่เคยเสนอก่อนเลย เราบอกว่าคุณยกมาสิ เราจะดูว่ามันเหมาะสมกับเราไหม เท่านั้นเองนะครับ
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการจัดตั้งน่าจะสำเร็จภายในสามเดือนนะครับ
และไม่ควรจะเกิดเหตุอะไรทำให้เลื่อนล่าช้าออกไปเพราะจะเกิดความเสียหายตามมาเป็นวาระประจำนะครับ
ยกเว้นมีอีกฝ่ายต้องการให้เกิดความไม่สงบแล้วนำไปสู่การใช้อำนาจแบบเดิม
ตอนนี้ทุกอย่างมีทางออกขอแค่ร่วมมือร่วมใจแล้วก็ช่วยเหลือกัน โดยพรรคเพื่อไทย
หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกอย่างนี้เลยนะครับ พักเพื่อไทยพร้อมเป็นผนังทองแดง
กำแพงเหล็กให้กับพักก้าวไกล แล้วก็ขอวอนเลยคนที่ใส่ร้ายพักเพื่อไทยว่าถือมีด
ยืนอยู่ข้างหลังพักก้าวไกลเนี่ยอย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้ บางคนบอกแหมรอให้เขาโหวตไม่ได้
จะได้จัดตั้งรัฐบาลเองอย่างเนี้ย อ่านี่คุณหมอชลน่านบอกไม่เลยนะฮะ รอส้มหล่น
จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับพักก้าวไกล
เมื่อวานนี้คุณทักษิณชินวัฒน์ ที่คุยใน กลุ่มแคร์ทอล์กเนี่ยนะฮะ
หัวข้อเมืองไทยหลังเลือกตั้งเนี่ยก็ยืนยันอยู่รอบหนึ่ง
บอกว่ามันไม่มีดิวลลับตั้งรัฐบาลแข่งกับพักก้าวไกลอะไรทั้งสิ้น
เพราะหัวใจของพักเพื่อไทยเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตย
ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยมันต้องเริ่มต้นมาจากสปิริตทางการเมือง
ทันทีที่รู้ผลการเลือกตั้งสอสอ
ท่าทีของพักเพื่อไทยก็ถือว่ามีน้ำใจนักกีฬาสูงมาก
โดยพร้อมยกมือให้พรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็โหวตเลือกนายก อันหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาจากไทยรักไทย เราวางไอ้วัฒนธรรมองค์กรไว้ว่าเราจะต้องมีสปิริต หัวใจของความเป็นประชาธิปไตยต้องเริ่มจากสปิริตของพรรคการเมือง เราสร้างมากันมาอย่างนี้พอจบปุ๊บ เอ่อบอกเลยว่าเอาพรรคที่หนึ่งตั้งรัฐบาลไปเลย
ถึงแม้เราไม่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เป็นพรรคร่วมหรือเขาถ้าเขาไม่เชิญมาเป็นพรรคร่วมเราก็จะยกมือให้
นั่นคือสปิริตที่พรรคไทยรักไทยกล่าวไอ้พรรคเพื่อไทยกล่าวแต่วันแรกที่อุ๊งอิ๊งขึ้นมาพูดเนี่ย
ผมต้องต้องถือว่านี่คือจุดยืนที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรของพรรคมานาน